สวัสดีครับผมไม่ใช่คอสเพลย์ของพี่ทิเป้นะ
แซวกันเล่นไปเรื่อยนะครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับ
เราพูดคุยกันเรื่องความพร้อมนะครับของการจัดการแข่งขันนะครับ
เนี่ยทีมงานก็เดินทางไปดูที่สเปนแล้วส่วนที่ไทยนะครับ
ก็มีการตรวจสนามอย่างเป็นทางการหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไป
ในการประชุมคอรมอสัญจรด้วยครับ คือวาระสำคัญเนี่ย
คือการประชุมคอรมอแต่ว่าไปทั้งทีครับ ถือโอกาสไปตรวจสนามด้วย
นะครับเป็นวาระควบคู่กันไปแล้วก็ช็อตสำคัญที่หลายคนอยากเห็น
ครับตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานกันแล้วนะครับนายกขี่บิ๊กไบท์ครับ
นะครับ เรียกรอยยิ้มจากบรรดาผู้สื่อข่าวนะครับ
แล้วก็หลายคนที่รอติดตามกันนะครับ
วินาทีในการแต่งตัวครับ
นี่ครับ มาเกี่ยวอะไรกับนักมวยครับแม่

แล้วก็ในช่วงที่พูดคุยนะครับกับแฟน

ก็ได้รับเสียงปรบมือนะครับ

ตั้งแต่ช่วงปีนี้จนถึงปีสองพันห้าร้อย

ย้ำกัน ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ก็เริ่มจะมีการเตรียมความพร้อมทุกด้านนะครับ

แล้วก็ชาวไทยเข้ามาเที่ยวชมที่บุรีรำนะครับ

แล้วก็ในช่วงเย็นของเรื่องรอบขอบสนาม
วันนี้นะครับจะมีการติดตามในเรื่องของการจัดการแข่งขันครั้งนี้

เพราะว่าในช่วงเย็นวันนี้เกมในรอบสิบ
จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชุนบุ๊คคุณไดมอนเตอร์จากเกาหลีใต้

ซิด้าบอนโดวิชหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมบุรีรำก็บอกนะครับว่า
เกมนี้เป็นงานใหญ่สำหรับทีมจากไทยนะครับ
ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมซึ่งพร้อมทั้งด้านแท็กติกสภาพจิตใจ
แล้วก็ยอมรับว่าทุกทีมที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งสิ้น
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือบุรีรามจะต้องเล่นให้รัดกลุ่มนะครับ
เพื่อผลที่ต้องการแล้วก็การเล่นเป็น ทีมเยือนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
ในเกมแรกเท่านั้นเนี่ยถ้าผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะปิดเกมได้ในเกมที่สองครับ
เป็นเกมที่ยากทุกเกมแต่ก็ยังมั่นใจในศักยภาพของทีมแล้วก็จะรักษาสมดุลทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก
เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดครับต่างคนต่างกลัวกันนะครับในการบุกมาเยือน
อัลเฟรดเนติพงศรีทองอินอดีตกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ

ทางราชนาวีก็มีมติในการปลดนะครับออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกศร
เป็นที่เรียบร้อยจะทำผลงานไม่ตรงตามเป้าหมาย

ตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา

เสมอแอร์ฟอร์สแพ้แบงคอก

เนติพงศ์เนี่ยเป็นโค้ชคนที่สามที่แยกทางกับทีมในระดูการนี้
ต่อจากวิริยเผ่าพันธ์ชำนาญแพร่ขุนทศ

เป็นกุญสือคนที่สิบสองนะครับ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงในไทยลีกระดูกาลนี้ครับ
ราชนาวีก็อยู่อันดับสิบหกของตารางนะครับ
เกมต่อไปเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูเนเต็ด
ในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้
ผมก็เจอเกมหนักทั้งนั้นเลยนะครับ